สำหรับพิพิธภัณฑ์บ้านดำของศิลปินแห่งชาติอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี
ซึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะเปิดให้ประชาชนเข้าชมผลงานของอาจารย์ครับ
ปีผ่านไปแล้วนะคะเป็นการให้เข้าชมฟรี
แต่ว่าอาจารย์บอกว่าหลังจากนี้นะคะขอเก็บค่าเข้าชมหน่อย
เพื่อให้สถานที่แห่งนี้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมค่ะ
นายดอยทิเดชดัชนีผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์บ้านดำนะคะ
ซึ่งเป็นลูกชายของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีศิลปินแห่งชาติค่ะ
ถือเอาเลิกดีเก้านาฬิกาเก้านาทีในการเปิดให้นักท่องเที่ยวซื้อตัว
เข้าชมคนแรกค่ะแล้วก็ได้เข้าไปชมภายในพิพิธภัณฑ์นะคะ
โดยนายดอยทิเดชได้ออกมาต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยตนเอง
แล้วก็มีการแจกภาพพิมพ์ มารผจญวาดต้นแบบโดยอาจารย์ถวัลย์นะคะ
เป็นการจัดพิมพ์ด้วยเทคนิคพิเศษพิมพ์ทองก่อนที่จะเข้าชม
ซึ่งก็มีการฟ้อนรำอยู่บริเวณด้านหน้าถือว่าเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวชุดแรกนะคะ
และค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์บ้านดินดำบ้านดำนะคะ
คนละ แปดสิบ บาทเอง นะคะ ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศนะคะ ราคาเท่ากันค่ะอ๋อครับ
ผู้เข้าชมจะได้รับภาพพิมพ์มารผจญ อ่าซึ่งก็มีการจัดทำจำนวนจำกัด หนึ่งแสนใบเท่านั้นนะคะ
ซึ่งภายในบ้านดำจะมีมัคคุเทศก์หรือว่าไกด์ให้บริการสามภาษา ครับ
อังกฤษ จีน และก็ไทยนะคะ ประจำอยู่ตรงหน้ามหาวิหารเลยนะคะ
และตามอาคารต่างในหลายจุดด้วยกันค่ะ
ซึ่งนายดอยทิเดชเล่าว่าที่ผ่านมาต้องนำเงินส่วนตัวเดือนกว่า หนึ่ง ล้านบาท
มาเป็นค่าใช้จ่ายดูแลมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ
การเก็บค่าเข้าชมครั้งนี้เพื่อให้บ้านดำสามารถดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนค่ะ

นิทัศกาลจะมีการหมุนหมุนเวียนมาจัดแสดงทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์รอบวันละสองรอบ
มีกิจกรรมที่น่าสนใจอื่นด้วยนะคะ
ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญทางด้านศิลปะวัฒนธรรมตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ส่วนผู้ที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าเข้าชม
ก็คือเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสอง ปี นักเรียน ข้าราชการ
ไกด์นักบวชหญิงตั้งครรภ์คนชราคนพิการโรงเรียนต่างๆ ครับ
แล้วก็องค์กรหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่จะต้องมีการติดต่อล่วงหน้าไปนะคะ
ผมว่า แปดสิบ บาทนี่คุ้มค่านะ ผมเคยเข้าไปชมคืออาจารย์
แล้วก็สถานที่เขาจัดให้เข้าชมแบบอิสระเลยนะ
แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เก็บไว้ล้วนเป็นสิ่งของที่มีค่า
แล้วก็เหมือนเราได้ไปดูพิพิธภัณฑ์นะครับจะมีสิ่งของมีค่ามากมายนะครับ
แล้วก็เป็นสิ่งของที่บางทีเราอาจจะไม่เคยได้เห็นที่ไหนด้วยซ้ำนะครับ
อาจารย์ต้อง แบกรับ ใช่ค่ะ อาจารย์แบกรับค่าใช้จ่ายมา สี่สิบ ปีแล้วนะคะ แปดสิบ บาทเอง อืมครับ
ก็ช่วยเพื่อที่ให้สถานที่นี้ให้ลูกหลานเราได้ดูกันต่อไป